เป็นดราม่าที่คนพูดถึงกันตลอดนะคะสำหรับกรณีที่
ผัวเมียที่บอกว่าสามีบอกรายการของพี่หนุ่มกัญชัยอะ
บอกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วภรรยาหอบเงินหนีไปกับชู้
มีการโฟนอินกลางรายการบอกว่าผู้ชายคนนี้ที่อยู่กินกันมา ยี่สิบหก ปี
คือโอ้โหจนสุดท้ายสามีไปแจ้งคงแจ้งความอะไรกันเสร็จสับ
ล่าสุดวันนี้ภาพใหม่ออกมาภรรยาหรือว่าคุณดาวกลับมาแล้ว
กลับมาจับมือกับสามีก็คือนายมณิษฐ์
ขึ้นโรงพักนี่นี่นี่มาขึ้นโรงพัก
มาถอนแจ้งความ มาถอนแจ้งความภายใต้เงื่อนไขเยอะมาก
เพราะเธอบอกเธอหอบเงินมาคืนแล้วแต่เงื่อนไขมีอะไรเอาคุณผู้ชมไปฟัง
สามเงื่อนไขค่ะหนึ่งแบ่งเงินสองทวงทองสามไล่ออกจากบ้าน
หนึ่งแบ่งเงินคือยังไงเธอบอกว่ากลับมาแล้วนะ
เอาเงินที่เหลือในบัญชีสามล้านหนึ่งแสนบาทมาคืน
แบ่งแบบนี้ค่ะสามส่วนนายมณิษฐ์ส่วนหนึ่งสามีเนาะ
ลูกอีกสองคนนี่ค่ะลูกคนโตเนี่ยได้ไปสองแสนแล้ว
เพราะแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วก็จะเป็นลูกคนเล็ก
อายุสิบเอ็ดขวบจะได้ล้านหนึ่งลูกคนกลางจะได้ห้าแสน
ส่วนนายมณิษฐ์สามีจะได้หนึ่งล้านหกแสนบาทแต่ว่า
ลูกยังเด็กอยู่ใช่ไหมคะเงื่อนไขของแม่ก็คือ
ลูกคนเล็กที่ได้ล้านหนึ่งจะมีสิทธิ์เบิกเงินได้ตอนอายุครบยี่สิบปี
ส่วนลูกคนกลางไม่เท่าคนเล็กนะ ครับ
คนเล็กเบิกได้ตอนยี่สิบแต่คนกลางเบิกได้ตอนยี่สิบห้านะคะ
คนกลางต้องอายุยี่สิบห้าก่อนถึงจะสามารถเบิกเงินห้าแสนนี้ได้
คือตั้งเงื่อนไขมาละเอียดยิบย่อยมากตอนแรกก็นึกว่าจะให้สองคนอายุยี่สิบเท่ากัน
ไม่ได้อยู่ที่บรรลุนิติภาวะอยู่ที่เบนเจอร์เพศหรืออะไร
อันนี้ไม่แน่ใจแม่เหมือนกันนะคะสองทวงทอง
เธอบอกว่าเธอเคยซื้อทองรูปภัณฑ์หนักสองบาทให้สามีเก็บเอาไว้เอาคืนมา
ครับ เอาเงินเธอไปเอาทองฉันคืนมายังไม่จบค่ะ
คุณดาวยังบอกด้วยว่าหลังจากที่พรุ่งนี้ฉันคืนเงินให้เธอเสร็จแล้วเนี่ย
เธอกับฉันเราขาดกัน ไม่มีความสัมพันธ์อะไรต่อกันอีก
และกรุณาออกจากบ้านฉันภายในสามวันด้วย ถ้าเธอไม่ออกถ้าเธอฝ่าฝืนหรืออะไรใด ๆ ก็ตาม
ฉันจะแจ้งความเธอบุกรุกจ้าโอ้โห นี่คือเงื่อนไขจากฝ่ายคนที่เขาบอกว่าเป็นภรรยา
สุดท้ายจับมือถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็มีตำรวจกับพี่ชายแท้ของคุณดาวฝ่ายหญิง
ไม่รู้จะกลับบ้านทางไหนเลยนักข่าวก็หอนทัวร์ก็หอนหอน
ไม่รู้จะยังไงแล้วไม่รู้ต้องกินอาหารเม็ดชนิดไหนกันดี
ทีมข่าวเราไปคุยกับคุณดาวนะคือต้องคุยรอบด้าน
เพราะว่าตอนแรกก็ได้ข่าวจากทางฝั่งของนายมณิชคนเดียวใช่ไหม

ข้อแรกขอแก้ความเข้าใจผิดก่อน

ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเรื่องราวจะบานปลายไปขนาดนี้

ฉันไปไหว้พระทำบุญให้จิตใจมันสบายขึ้น
ส่วนผู้ชายที่บอกว่าเป็นชู้ที่ว่าไปด้วยกัน

พอรู้ว่าสามีไปแจ้งความเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลย

กัน ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้คิดว่าสภาพครอบครัวมันจะเป็นแบบนี้เนาะพี่ก็คิดว่าเออผัวเมียทะเลาะกันวันหนึ่งสองวันสามวันก็ดีกันได้ใช่ไหมแต่พอพี่ไปพี่ก็ไม่ได้เปิดโทรศัพท์แหละ พี่ก็ไปนั่งไหว้พระเออ บ่ายๆมาถ้าพี่
เขาบอกผัวเมียทะเลาะกันหนึ่งสองสามวันก็ไม่คิดว่าเรื่องจะใหญ่โตบานปลายขนาดนี้

ผมก็เสียใจนะที่ถูกเมียไล่ออกจากบ้าน

ผมยังรักและให้อภัยดาวเสมอ
หลังจากนี้ผมจะไปทำงานรับเหมาก่อสร้าง

ถ้าพรุ่งนี้ดาวคืนเงินเรียบร้อยแล้ว
ผมก็จะถอนแจ้งความให้ ก็เขาเขาขอทองคืน แล้วก็จุดเขาก็ เขาก็ให้ผมในสามวันให้
ออกจากบ้าน ทหารก็เลิกกัน คนโตก็ไม่ให้อะไรครับก็กลับ
ไปอยู่บ้านแฟนครับผม เสียใจไหมพี่ที่เรื่องราวมันมาเป็นแบบนี้ต้องมาลงเอยแบบนี้ ครับเสียใจนิดๆครับ

เราได้คุยกับน้าของคุณดาวนะครับ
บอกว่าคุณดาวกลับมาที่บ้านหกโมงเช้าเมื่อเช้านี่แหละ
จังหวะกลับมาได้ยินเสียงโหกเวกโวยวายอะไร

ศักดิ์ซึ่งเป็นสามีที่จดทะเบียนสมรสกับคุณ

ซึ่งตอนนี้เราได้คุยกับจ่าสิบเอกเทิด
เขาบอกว่าละครเรื่องนี้จบลงแล้ว

และผมก็จะไม่ขอกลับไปอยู่ในสภาพเดิมอีกแล้ว
ขอบคุณที่ดูแลมาตลอดสิบสามปี
ผมจะไปหย่าให้และจะย้ายกลับไปอยู่กับลูกที่จังหวัดยะโสธรค่ะ
อีกสิบวันผมก็กลับบ้าน
อย่าพรุ่งนี้

จบแล้วอวสานแล้วรักสามเศร้า

ไม่เอาแล้วใช่ไหมครับไม่อยู่แล้ว
บาทเดียวผมก็ไม่เอา
ดินเม็ดเดียวผมก็ไม่เอา
จ่าเทิดศักดิ์พูดจริงทำจริง
หลังจากนี้ท่านดาว
จงโชคดีมีชัย อย่าเจอเสือ
เจอจระเข้แล้วกัน อะเหลือก๊อกสุดท้ายที่ชาวเน็ตเขารอดูเพราะเขาบอกว่าเอาเงินมาคืนอะสามล้านหนึ่งแสนบาทแต่ไม่มีใครเห็นบัญชีไม่มีใครเห็นตัวเลขก็รอดูว่าพรุ่งนี้ที่คุณดาวบอกจะคืนเงินถ้าคืนทุกอย่างเรียบร้อยก็จะมีการถอนแจ้ง